ก็คือว่าประเด็นที่ทุกช่องคนเล่นกัน

อุ้มมุ้ยอาจจะพลาดโอกาส

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังมาไม่ได้

เพราะฉะนั้นถ้ามีชื่อสามนักเตะคนนี้

จะไม่มีสามนักเตะคนนี้มาร่วมแข่งแน่

รูปแบบใหม่เนี่ยคือมันแข่งประมาณสักเดือนกว่าได้
กินระยะเวลานานนะครับคราวนี้เราเล่า

ทีมไทยแชมป์เก่าสองสมัยติดต่อกัน

ก็คือตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคม

ทีมไทยเนี่ยก็จริงถ้าเรียกได้ไหม
ผมว่าเรียกได้แต่ว่าอย่างที่พีชบอกถ้าเรียก

นักเตะที่อยู่ในข่ายถ้าเราเรียกมาแน่นอน

เป็นชุดหลักอยู่แล้วทั้งหมดติดภารกิจกับต้นสังกัด

และโปรแกรมการแข่งขันอาเซียนคลับเนี่ย

ดังนั้นสโมสรต้นสังกัดมีสิทธิ์อยู่แล้ว
ที่จะไม่ปล่อยนักเตะมาในช่วงเวลานั้น

อีกหนึ่งคนที่ค้าแข้งอยู่ที่ต่างประเทศ

ที่อยู่กับโอเอชเว่นก็คาดว่า
น่าจะติดภารกิจในฤดูการปกติ
กับต้นสังกัดก็ไม่น่าจะได้

นะครับตามกฎคราวนี้แม้กฎการแข่งขัน

แต่ว่าตามหลักแล้วการลงทะเบียนนักเตะแข่งขัน
โทรเมนต์สามารถลงทะเบียนได้เพียงแค่ครั้งเดียว

ดังนั้นนะครับถ้าเกิดทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
หรือว่ารอบชิงจะไม่สามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้
จากกรณีผู้เล่น ยี่สิบสาม คนแรกนะครับ

ว่าจะปล่อยตัวมาได้หรือไม่ด้วย

ในกรณีที่เรียกให้ติดทีมชาติไทย
เป็น ยี่สิบสาม ผู้เล่นคนแรกนะคะ
ก็คือจะไม่สามารถใช้งานได้ใน

ไม่สามารถใช้งานนักเตะสามคนนี้ได้

นักเตะสามคนหรือว่าสี่คนที่เรียกมา

หรือว่าถ้าเรามองภาพรวมว่าเฮ้ยจำเป็นต้องแชมป์

จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราคุยกันให้ชัดเจนแฟนบอลเข้าใจได้ว่าเราต้องการสร้างทีมใหม่ในรายการนี้เนี่ยแชมป์ไม่

เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีประเด็นถกเถียงกันว่า
ไม่เอาชุดใหญ่เล่นอาเซียนคลับเลยไหม

ซึ่งการจับสลากฟุตบอลอาเซียนคลับ
ก็จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภาคม

ถูกต้องครับส่วนโปรแกรมในรอบแรกก็
จะมีการบุกไปเยือนทีมในโถที่สี่

ขณะเดียวกันก็จะเล่นในบ้านพบกับทีมโถที่สองและโถที่สาม

จะกระจายให้ทุกทีมได้มีโอกาสเล่นในบ้าน

แล้วก็สร้างมูลค่าในการตลาดให้ทั่วถึง
ทั้งหมดในภูมิภาคอาเซียนนะครับ

เคยให้สัมภาษณ์ในช่วงก่อนฟุตบอล
ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ

ให้คำตอบไม่ได้ว่าใช้ชุดใหญ่หรือเปล่าในอาเซียนครับ

ให้เหมาะสมที่สุดนะครับ